เป็นผบเขาหรือไงตั้งทหารเนี่ยแก๊งนี้แก๊งนู้น บ้าหรือเปล่า
เมื่อเป็นหน้าที่ก็ต้องทำแต่ถ้าท่านไม่ได้เป็นนายกเมื่อไหร่เนี่ย
ผมว่าถ้าเรียกไปให้สัมภาษณ์อาจจะไม่มีใครไปก็
ได้ ในฐานะนายกรัฐมนตรี ก็ยังไม่มีวาย

ทำให้ท่านไม่สามารถจะตัดสินใจอะไรได้เต็มที่
ความเป็นผู้นำอำนาจเนี่ย
มันจะศักดิ์สิทธิ์เท่ากับผู้คุมอำนาจ
หรือไม่ตรงนี้เป็นปัญหา